นี้ช่วงปีใหม่ทองถูกต่ำกว่าสองหมื่นบาท
หลายคนก็ซื้อเอาไปให้กันบ้าง

บางคนก็ซื้อเอาไปให้กันบ้างแล้วก็เกรงกำไร

สมมุติเราซื้อตอนหมื่นเก้าไปปลาย

ได้บาทสักสองสามพันก็โอเคแล้ว
ทีนี้มันเกิดเป็นเรื่องของการขายทองออนไลน์ขึ้นมา
ไปติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยครับ
ราคาทองที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง
ลงมาต่ำกว่าบาทละ สองหมื่น บาท

ทำให้บรรยากาศในร้านทองย่านเยาวราช
มีประชาชนแห่มาซื้อทองรูปภัณฑ์อย่างคึกคัก
โดยร้อยละเก้าสิบหันมาซื้อทองเพื่อเก่งกำไร
อีกร้อยละสิบซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ
มนทิตาคำรักเกียรติเจริญชาวจังหวัดพยาว
เป็นอีกหนึ่งคนที่ตัดสินใจมาซื้อทองคำรูปภัณฑ์ในช่วงนี้
ไว้เป็นเครื่องประดับและหวังเก่งกำไรในปีหน้า ไม่เคยเก็บเลยค่ะทองคำแท่งเพราะว่าชอบแบบรูปพรรณมากกว่าเพราะว่าเราเราชอบแบบคือต่างจังหวัดอะเนาะใส่ได้ตลอดเนี่ยแต่ทองคำ
แท่งไม่ไม่ค่อยนิยมกันนะคะ ราคาทองมันก็ไม่ตกอยู่แล้ว เราซื้อเก็บไว้น่ะก็ถือถือว่าดีที่สุด ต่อไปเศรษฐกิจมันอาจจะแบบทองอาจจะ สองหมื่นห้าเงี้ย เรามาขายมันมันก็ได้กำไรอะค่ะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทฮั่วเซ่งเฮง
แนะนำนักลงทุนทองหน้าใหม่ว่า
สามารถเช็คบทวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารทองคำ
แบบเรียลไทม์ก่อนการตัดสินใจลงทุน
ผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน
ที่สามารถซื้อขายทองผ่านไลน์
เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ให้สะดวกมากยิ่งขึ้น
และควรลงทุนทองคำแท่งมากกว่าทองรูปภัณฑ์
เพราะทองคำแท่งทำมาเพื่อการลงทุนโดยเฉพาะ

จริงแล้วเดี๋ยวนี้การลงทุนทองคำ

แล้วก็ จริงๆแล้วนักลงทุนเนี่ย
สามารถเลือกลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็นการรับทองคำแท่งกลับไปนะครับ
หรือว่าจะลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้า
หรือแม้กระทั่งว่าลงทุนผ่านช่องทางออนไลน์

แล้วก็แอปพลิเคชันของฮั่วเซ่งเฮงเนี่ย
ซึ่งสามารถทำให้นักลงทุน ลงทุนได้ง่ายในปลายปีที่ผ่านมา
สามารถใช้คำพูดว่าทองหรือกดปุ่มว่าออมทองนะครับ
ก็ทำให้นักลงทุนเองสามารถเข้าลงทุนได้ขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
ก็ทำให้เป็นช่องทางที่สะดวกมากครับ
ฮั่วเซ่งเฮงได้นำเทคโนโลยีมาออกแบบของขวัญทองคำในรูปแบบใหม่ๆ
เพื่อเพิ่มการตัดสินใจซื้อในช่วงปลายปีนี้ไปจนถึงตรุษจีนปีหน้า
ด้วยราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงนะคะ
จากทองคำแท่งที่นักลงทุนแห่ซื้อเพื่อเก่งกำไรแล้วค่ะ

นั่นก็คือการ์ดอวยพรปีใหม่ทองคำ
ทองคำน้ำหนักสองกรัมราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาท
ด้วยราคาที่ไม่สูงมากนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคค่ะ
ส่วนช่วงตุดจีนตามปกติร้านทองย่านเยาวราช
จะออกแบบทองคำแท่งเป็นรูปปีนักศัตริย์
โดยในส่วนของฮั่วเซ่งเฮงจะเพิ่มสีสันบนทองคำ

สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในปีหน้า
มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นมาอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่นแปดร้อย บาท
เนื่องจากเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาฟื้นตัว
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน